เราอ่านข่าวไปนะของพี่โตโน่ที่บอกว่ามีโปรเจกต์ใหม่ในการช่วยเหลือท้องทะเล
กับการว่ายน้ำข้ามเกาะที่จังหวัดสุราชธานี
เห็นว่าจะข้ามไปที่เกาะสมุยสิบสี่เกาะด้วยกันเลยสิบสองเกาะด้วยกัน
ระยะทาง แปดสิบสอง กิโลเมตรนะคะ
ต้องการเอาเงินไปบริจาค ห้าสิบ ล้านบาท
ไปช่วยสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับท้องทะเล
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจอน้องสาวคนสนิทน้องนิชา
เจ้าตัวบอกว่าตอนที่รู้ครั้งแรกเลยว่าพี่โตโน่
จะทำภารกิจนี้บอกเลยว่าตกใจค่ะ
แล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังน้องนิชาหน่อยค่ะจะห่วงขนาดไหนนะ
ตกใจพร้อมกับจะสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
เสี่ยงค่ะแต่ว่าทีนี้เขา มีทีมทั้งทีมแพทย์ทีมครูฝึก
แล้วก็มีคนที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ คอยศึกษา ว่ามันทำแบบไหนจะปลอดภัยที่สุด
เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจทีมงานของพี่เขาทุกคน

ณิชาจะไปตามไปช่วยดูไหม

ถือว่าเป็นโปรเจคพิเศษใหญ่ครั้งนี้เลยนะคุณนะ
ก็ขอให้ปลอดภัยตั้งแต่กิโลเมตรแรกไปจนถึง แปดสิบสอง กิโลเมตรเลย
ทุ่มเทนะคุณโตโน่เขาซ้อมมาเจ็ดเดือนแล้วนะ
เขาบอกว่าแต่ก่อนนะไหว้ได้เป็นแต่ท่ากบ
ตอนนี้เพิ่มฟรีสไตล์มาหนึ่งท่าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจกับโปรเจกต์นี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ